ไปดูคุณลุงอายุหกสิบสองปีไปลอยกระทงกับเมียฮะ

ของมีค่าหายอะไรบ้างอะ
เงินสดสร้อยทอง
เป็นแสนนะที่หายไปนะ
โอ้โหไปลอยกระทงครั้งนี้ไม่คุ้มเลย
นายสิงหาราชชมพูอายุหกสิบสองปี
พาตำรวจสพเมืองอุดรธานีแล้วก็ทีมข่าว
ไปชี้จุดบริเวณคอกวัวหลังบ้านครับ
พื้นที่หมู่แปดตะบนหนองนาคำ

เป็นจุดนี้แหละร่องรอยคนร้ายยังอยู่เลยปีนขึ้นระเบียงชั้นสองนี่

จากนั้นก็ใช้ของแข็งงัดประตูเข้าไปในห้องนอน
หรือค้นตู้เสื้อผ้าแล้วขโมยทรัพย์สิน
เอาเงินสดไปเกือบสามหมื่นบาทสร้อยคอทองคำมันก็เอาไป
ที่เอาไปทั้งหมดมูลค่าสักแสนกับสี่พันบาทได้
นายสิงหาเล่าบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้กับเมียแล้วก็หลาน
กับหลานนั่นแหละ ที่ไหนไปไกลแบบก็สระน้ำในหมู่บ้านนี่แหละ
สี่ทุ่มก็กลับมาข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายหมดแล้ว
เงินที่คนร้ายได้ไปเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบนะ
จากการขายขนมจีนทำธุรกิจขายขนมจีน
ส่วนสร้อยคอทองคำก็ซื้อให้เมียวันครบรอบแต่งงานเมื่อสามปีก่อน
ว่าสามวันก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงหมาเห่าช่วงกลางคืนนะ
พอออกไปดูก็ไม่มีอะไรก็แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
กระทั่งบ้านมาถูกงัดนึกย้อนไปโอ้ยสงสัยมันมาดูลาดเราอะ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอยู่ระแวกนี้แล้วก็รู้ว่าลุงสิงหาพาเมียพาหลานเนี่ย
ออกไปลอยกระทงมันก็เลยอาศัยจังหวะช่วงนั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปลองดูซิ
ว่ากล้องวงจรปิดเส้นทางใกล้เคียงเนี่ยมันเห็นใครผิดสังเกตบ้างไหมแล้วจะตามตัวให้ครับ